คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปส่องดูหน่อยละ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปเริ่มต้นกันที่ชัยนาธเลยนะคะคุณผู้ชมที่ตลาดภาษีซุง
นี่เราไปดูนะว่าเอ๊ะอะไรขึ้นราคาไหมช่วงตรุษจีนนี้

อย่างไก่สดปรับขึ้นอีกห้าบาทต่อโล
อย่างเนื้อหมูหมูสามชั้นเนี่ยสองร้อยต่อกิโลกรัม
แล้วก็หมูเนื้อแดง๑๙๕ต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วแม่ค้าเขาเตรียมใจแล้วปีนี้คงซบเซาแหละ
เพราะว่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของแพงด้วยนะคะ
จากเนื้อหมูเนื้อไก่พาไปกันที่ตลาดค้าทองคำกันหน่อยไหมนะคะ
เป็นตลาดเช้าที่บริเวณถนนเจริญรัฐอำเภอเมืองเลยนะคะ

ปกติแล้วเนี่ยญาติผู้ใหญ่เขาก็จะมาซื้อทองนะ

เขาบอกแหมไม่คึกคักเลยนะถ้าเทียบกับปี สองพันห้า
ยอดลดลงเนี่ยเกือบครึ่งเลยทีเดียว
แล้วก็ทองคำมันก็มีราคาสูงขึ้นด้วยล่ะค่ะ
แม้ทองคำขายไม่ได้แต่ที่ขายดีคือ
ของไหว้อย่างส้มเพราะภาษาจีนแปลว่าโชคดีมั่งคั่ง

แล้วก็ยังมีสวนส้มถุงแป้งที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา

แล้วก็เลือกซื้อส้มแบบสดจากต้นกลับไปเป็นของไหว้ค่ะ
ส่วนนี้ก็ขายดีไม่แพ้ส้มเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือชุดไหว้ชุดไหว้ป้องกันโควิด
เซตนั้นนะคุณจะมีทั้งหน้ากากอนามัย
มีทั้งขวดวัคซีนเข็มฉีดยา
นี่มีสมุนไพรภูมิคุ้มกันด้วยพวกกระชายขาว

เซตแบบนี้เซตละ๑แปดสิบขายดีมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่วัคซีนโควิดต้องไปถึงโลกหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ

เขาก็จะมีเรื่องของการรับประทานอาหาร
ที่เป็นสิริมงคลต่างนะ
เขาบอกว่าอาหารแต่ละประเภทคุณอริยามันก็จะทำให้
เขาบอกว่ากินแล้วมันจะมีชื่อมงคลเกี่ยวเนื่องกันด้วย
ลองไปดูเมนูแรกผัดหมี่ซั่วค่ะ
เขาบอกกินแล้วจะอายุยืนนี่มีปลานึ่งซีอิ๊ว

ขนมเข่งบัวลอยจีนนี่ก็คือการไม่พลัดพราก
ก็ตามหน้าจอแบบนี้แคปเก็บเอาไว้ได้เลยนะคะ
เองเขาก็ออกมาให้คำแนะนำนะคะในการซื้ออาหารด้วยนะคะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะว่าจะต้องเลือกอาหารสดใหม่

บรรจุอยู่ในภาชนะที่สะอาดและไม่มีสีอื่นๆเนี่ยเจือปนกับอาหารนะคะ